กลับมากับข่าวใส่ไข่ ฮะอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกเป็นเกาเหลาค่ะ ครับผม
หลังจากที่ตอนนั้นน้ำชาเกาเหลากับปันนางก็เครียดกันหมดแล้ว
มาเคลียร์กันทุกอย่างโอเคละปันกลับมาแล้ว
ล่าสุดวุ้นเส้นน้ำชาคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเฮ้ยวุ้นเส้นไปถ่ายรูปร่วมกับแฟนน้ำชา

ก็คือว่าคนก็จับตาว่าทำไมพักหลังเนี่ย

ยังไม่เลิกกันแต่ปรากฏว่ามีงานแต่งของเพื่อนนี่แหละ

แล้วดูสนิทสนมกันเหมือนคุยกันเยอะอะไร

คนก็เลยมาจับผิด
แต่น้อยน้ำชาขึ้นของขึ้นนะคะ

เห็นบอกน้ำชาเขาระหองระแหงกับแฟนเขาด้วยใช่ไหม
ใช่เขาก็บ่นว่าเป็นเพราะคนนี้หรือเปล่า

คือหลังจากที่มีกระแสข่าวลือออกมานะฮะ
วุ้นเส้นเนี่ยที่ตกเป็นมือที่สามเนี่ย
ทำความรักของน้ำชากับแฟนนุ่มไฮโซหมื่นล้าน
พูดเลยว่าเป็นไฮโซหมื่นล้านจริงเนี่ย
นะพกประธานวนเนี่ยต้องมีปัญหากัน
ซึ่งก่อนหน้านี้เอาใจเย็น
ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะสาววุ้นเส้นก็ได้ออกมาปฏิเสธ
ถึงเรื่องดังกล่าวแล้วนะว่าไม่เป็นความจริงนะ
ที่งานแต่งงานของแพงขวัญข้าวไงคุณ

ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน
เป็นการประกาศสยบเกาเหลาหม้อไฟเป็นที่เรียบร้อยพร้อมแคปชั่นว่า
สาวโสดหลายคนสงสัยว่าเลิกกับไฮโซโพกแล้วหรือเปล่า

ล่าสุดน้ำชาได้ออกมาเผยถึงเรื่องนี้ว่าตนเนี่ยได้มีโอกาสเคลียร์กับวุ้นเส้น
ที่งานแต่งของพี่แพงขวัญข้าวเนี่ยแหละ

แต่งแล้วส่วนสถานะตอนนี้ก็ตามที่โพสต์ในไอจี

จะให้พูดว่าเลิกมันก็จี๊ดอยู่เหมือนกัน
แต่ในวันงานแต่งของแพงขวัญข้าวก็ไม่ได้มีโอกาสเจอพกอยู่

แต่ยอมรับว่าตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วล่ะ

มีการพูดว่าวันไหนถ้ากลับมาคบกันได้มันก็เกิดขึ้นเองนะ
แล้วก็น้ำชายังบอกอีกว่าสำหรับตนตอนนี้เป็นเหมือนโค้งสุดท้าย

ดีกว่าคบกันนานแล้วเจ็บกว่านี้แสดง
กันเนอะแสดงว่าเลิกกัน จะเหลือ ตกลงเลิกใช่ไหม

คนมาแบบช่วยกันแบบจูนอะให้น้ำชากับวุ้นเส้นจูนกันเขาบอก
น้ำชาก็แบบนี่เลยนางเสี้ยจริงเหรอเธอ?
งานแต่งงานอันภูวนาถ ไม่ใช่อัน อันนี้ของ ของแพงขวัญข้าว ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ของ แพงน้องแพง อ่า